คือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่สิ่งที่ผมไม่เคยเตือน
ผมเคยเตือนเคยพูดไปเมื่อสองเดือนก่อนและผมแถลงข่าวก็
ผู้สื่อข่าวก็มาเป็นร้อยเหมือนกันนะครับทุกครั้งที่ผมแถลง
แต่ณวันนั้นน่ะเขาไม่ตระหนัก เหตุที่ไม่ตระหนัก
เพราะสิ่งที่ผมพูดมันดูเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริง
คนไม่เคยเห็น ต่อมาเมื่อวันก่อนนี้เองที่บชนไปจับที่ยานาวา
ใช่ แล้วไปตะลึงไปตะลึงโอ้โห
ยี่สิบห้องเข้าไปเฮ้ยนั่งลงนั่งลงอย่ามองอย่ามอง
แล้วไปตรวจดูโอ้โหยาเสพติดเยอะแยะ แล้วคุณ ภาคภูมิผมถามคุณจริง
คุณเห็นไหมพอวันต่อมาผมก็เอาคลิปมาเปิดต่อ
เพราะผมรู้ไอ้เรื่องพวกนี้ มันสตอรี่ซ้ำซ้ำซ้ำยังไง
เอามาคาราโอเกะนะจริงมันไม่ใช่คาราโอเกะไม่ใช่ยี่สิบห้องคุณ
พื้นที่โล่งไหมอะแล้วผมเปิดคลิปมาเห็นพรมไหมเห็นผนังไหม
มันคือบ่อนการพนัน เดี๋ยวมีคลิปที่คุณชูวิทย์ได้เปิดเผยเอาไว้นะ
อ่าต่อมาผมก็เปิดให้ดู คุณชูวิทย์กำลังจะบอกว่า ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นบ่อนด้วย มันเป็นบ่อนด้วย
แล้ว แล้วก็มีห้องคาราโอเกะ สถานบริการสถานบันเทิงค้ายาเสพมันมันมันเป็น ห้องคาราโอเกะ
ที่ผมบอกคือเอาฝากได้โอ้ยแม่เจ้าคุณเอ้ย
ชาวบ้านที่ไหนก็เคยเจอมีแต่ไปกินเหล้าแล้วฝากเหล้ากินไม่หมด
อันนี้อันนี้ คือ นี่ นี่คือคลิปใช่ไหม อันนี้กิน ยา
นี่คือคลิปที่ คุณชูวิทย์ได้เปิด ได้ เปิดเอาไว้ อ่านั่นแหละนั่น แหละนั่น แหละครับ
ก็ดูพรมแล้วกันนะครับอ่าดูพรมอ่าให้ท่านผู้ชมดูชัดชัดว่าพรมเนี่ย
มันลายนี้อะแล้วตอนที่เขาไปจับเนี่ยแล้วพรมมันก็ลายนี้
ผนังก็อันนี้ก็มันที่เดียวกันหรือเปล่า แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ย
มันไม่มีเก้าอี้พวกนี้ไม่มีโต๊ะพวกนี้แล้ว ไปก่อนแล้วหนึ่งวัน
พลายกระซิบไง จะเจอแต่พวกห้องคาราโอเกะแล้วก็มีนักท่องเที่ยว ชาวจีน และ ตรงไอ้
พื้นที่ตรงนี้ว่างโล่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดู อ่านี่คือวันที่เขาไป
เดี๋ยวคุณดูว่าเข้าไปเนี่ยก็จะท้ายคุณจะเห็นว่ามีพรมเหมือนกัน
นะอ่าผนังห้องเหมือนกันซึ่งผมทำให้ดูเสร็จสับเลยนะ
อันนี้วันที่ตำรวจเห็นไหมเห็นไหมพื้นพื้นพื้นพื้น
พื้นพรมเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ในห้อง
ข้างในนี้ก็ชื่อสถานบันเทิงชื่อวิบวับวิบวับอ่า
อันนี้จับจีนนะอ่า อืมบังหน้า อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว ด้านหน้าเป็นคาแคร์
เดี๋ยวเดินเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปเนี่ยตรงไปอีกหน่อยอ่า
เนี่ยอันนี้อันนี้น่ะตรงนี้ตรงนี้อ่าเนี่ยพรมเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมโล่งเห็นไหมเนี่ยพรมผนัง
เห็นไหม คือถ้าถ้าเป็นในคลิปของคุณชูวิทย์เนี่ย
จะมีโต๊ะมีเก้าอี้แดงมีคนนั่งเล่นเล่นการพนัน โต๊ะโต๊ะ
บาคาร่ามีคอมพิวเตอร์ด้วย อ่าเหมือนบ่อนหมาเก๊า แต่ปรากฏว่า
ก่อนหน้านี้หนึ่งวันคุณภาคภูมิมันหายวับไปถูกขนออกไปเสีย
ก่อน คุณไปถามคนแถบนั้นสิชาวบ้านแถบนั้นที่เขาอยู่ใกล้ใกล้
วัดดอนเนี่ยที่ยานาวาเนี่ยที่จับเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นวัน
รถหกล้อมาขนออกไปหมดอะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปจับ
ก่อนที่จะไปจับอะ เพราะฉะนั้นวันที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
ตำรวจจากนครบาลส่วนกลางเข้าไปนะ ก็จะเจอแค่พวกอ่า เออไปแล้ว
ลักลอบเปิดสถานบันเทิงสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ถูกต้องแล้วก็เรื่องของยาเสพติดใช่ซึ่งอันนี้ก็เรื่องใหญ่
ใช่ ยาเสพติดมันใหญ่ที่สุด ยาเสพติดนี่เรื่องใหญ่ คือ
คือคุณภาคภูมิท่านผู้ชมคงเข้าใจเรื่องการพนันมันเรื่องเล็กนะ
นะเราก็ต้องยอมรับปราบเท่าไหร่ปราบไม่หมดหรอกครับ
คุณปราบบ่อนเดี๋ยวนี้บ่อนเปิดเต็มไปหมดนะครับ การพนันไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
เพราะอะไรอ้าวการพนันขันต่อต่างชาติ ไม่ว่าพม่าไม่ว่าเขมร
ไม่ว่ามาเลเซียเขามีคาซีโนที่ถูกต้องนะฮะ
เมืองไทยกฎหมายก็ไม่ได้ลงโทษเรื่องคาซิโนเรื่องการเล่นการพนันสไลด์แรงนะ
ติดคุกก็รอลงอาญาเดือนหนึ่งปรับไป สองพัน สามพัน แต่ที่เป็นปัญหาที่ผมพูดเนี่ย
เรื่องคือเรื่องยาเสพติด ยาเสพติดทำไมเป็นหนักก็มันเล่นขายกันเสรี
แม้ว่าจะเป็นคนกลุ่มคนจีนเท่านั้นคือเขาไม่รับคนไทยนะ
ที่นี่ไม่รับคนไทยเลย คนไทยเข้าไม่ได้ อืม ไม่รับ เลย เด็กเสิร์ฟก็จีน อ่า
คนเล่นก็จีนผู้หญิงเมื่อกี้นี้ที่ในภาพนี้ก็คนจีน จีนทั้งนั้น
แต่คุณอาจจะสงสัยถามผมว่าเอ้าแล้วมันเป็นจีนไหน
เพราะจีนยังปิดประเทศอยู่แต่อันนี้พวกนี้มันเป็นจีนไทย
จีนที่อยู่ในเมืองไทยซึ่งอยู่มานานแล้ว
อาจจะอยู่มาจนจนมันรู้เรื่องไทยดีเพราะว่าเจ้าของเนี่ย
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง